สหรัฐอเมริกามหามิตรจริง
ตอนนี้เขาเตรียมจะให้วัคซีนเรากับเพิ่มนะ

เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนี้เลย
มาเองมาเองคือใครท่านทูตอเมริกา

มาไทยไม่ได้มามือเปล่าท่านลินดาโทมัสกินฟิล
เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำ
ยู เอ็น ประจำสหประชาชาติฮะ
เยือนประเทศไทยโอกาสเยือนประเทศไทย
สหรัฐอเมริกามีความปรารถนาดี
จะมอบตังค์ให้จะมอบเงินให้ห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ
เอาอะไรคูณอะสามสิบป่ะสามสิบคูณเท่าไหร่ สามสิบล้าน สามสิบแล้วกัน
ไหมห้าเออไม่ใช่สิฮะห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ
แล้วเนี่ยเป็นร้อยล้าน ร้อยห้าสิบล้าน อย่างต่ำนะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบล้านเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าเงิน นี่ก้อนแรก ร้อยห้าสิบล้าน

เพิ่มอีกหนึ่งล้านเขาให้ไปแล้วล้านกว่าใช่ไหม ใช่

เตรียมจะให้อย่างเป็นทางการแล้วขอบคุณมหามิตร

ขยับต่อกลับมาบ้านเราประเทศไทยมีข่าวดี
สวรชเขากำลังพัฒนาวัคซีนโควิดฮะ

แต่ว่ารอบนี้วัคซีนรุ่นใหม่ที่กำลังพัฒนาอยู่
คือเป็นแบบระบบฉีดพ่นเข้าจมูก

ทดลองเนี่ยปลายปีก็เข้าใจว่าจะมีความคืบหน้า
ทดลองกับหนูไปเรียบร้อยแล้วสุขภาพดี
ทดลองกับหนูสุขภาพดีเดี๋ยวปลายปีจะทดลองกับคน
พอทดลองกับคนมั่นใจเมื่อไหร่กลางปีหน้า

ส่วนภาพรวมประเทศไทยตอนนี้ฉีดเข้าไปก็ปาเข้าไป ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด
ล้านโดสเข้าไปแล้วนะฮะแต่นับไปนับมาก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะเท่าไหร่
เหลือเป้าหมายอีกประมาณ เจ็ดสิบเก้า ล้านโดส ส่งกำลังใจให้กันต่อไปนะฮะ
กับบุคลากรทางการแพทย์ครับ ครับ อืม